ทีนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะเพราะว่าเป็นคดีที่คนร้ายลงมือก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
แล้วก็พอไปตรวจสอบสื่อประวัติของคนร้ายคนร้ายคนนี้แสบค่ะ
คดีนี้เนี่ยเริ่มต้นจากกรณีที่นางดวงกมลอ่องยิ้มอายุห้าสิบสองปี
ทางครอบครัวก็เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเมืองปฐุมธานี
ปรากฏว่าจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจทำให้รู้ว่าคนสุดท้ายที่อยู่กับนางดวงกมล
คือนายนรงศักดิ์ศรีคศหรือในตายอายุสามสิบสองปีตำรวจตามไปจับในตายได้ที่บ้านแม่ในจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ตอนแรกในตายก็บอกว่าอ๋อรู้จักไม่ได้เจอกันนานแล้ว
บ่ายเบี่ยงไปเรื่อยตำรวจเค้นสอบอยู่หกชั่วโมงกว่า
สุดท้ายในตายสารภาพว่าฆ่านางดวงกมลเอาศพไปทิ้งไว้ที่ไร่อ้อย
ในอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับก็เลยพาในตายไปชี้จุดแล้วก็เจอศพจริง
เจอศพนางดวงกมลอยู่ในดงอ้อยอะค่ะมีร่องรอยถูกสัตว์กัดแทะเน่าเปื่อย
โครงกระดูกเนี่ยกระจัดกระจายออกไปสามสี่จุดในตายก็บอกว่าที่ก่อเหตุก็เพราะว่า
นัดเจอกันกับนางดวงกมลไปเที่ยวน้ำตกไซโยกน้อยด้วยกันแต่ตัวในตายเองเคยยืมเงินนางดวงกมล
แล้วนางดวงกมลทวงเงิน ในตายไม่มีเงินคืนอ้างว่านางดวงกมลก็เลยด่า
ครับแล้วก็ด่าบุพการีในตายก็เลยโมโหชกเข้าที่คอชกเข้าที่หน้าอก
นางดวงกระมวลหมดสติแล้วก็ขับรถ เอาศพไปทิ้งอะเอาศพไปทิ้งเอาไว้ในไร่อ้อย
แต่นอกจากฆ่าเขาแล้วนะคะทรัพย์สินของเขาเอาไปหมดเลยนะ
ครับรถของผู้ตายขับไปด้วยโทรศัพท์มือถือของผู้ตายเอาไปด้วย
อืมทองคำที่อยู่ที่ตัวของผู้ตายเอาไปด้วยเอาไปหมดเลย
รถของผู้ตายเอาไปขายแล้วเอาเงินไปถ่ายรถของตัวเอง
ครับส่วนโทรศัพท์ของผู้ตายเอาไปทิ้งในคลองชลประธานที่กาญจนบุรี
ทองคำของผู้ตายเอาไปขายที่จังหวัดนครปฐมทีเนี้ยค่ะ
จากการตรวจสอบของทีมข่าวของเราในตายคนนี้โอ้โห
มีพฤติกรรมหลอกเงินคนอื่นเนี่ยเยอะเลยนะหลายคดีนะ
อันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยอ่า
คุณพัชรวรินพัชรปภานันนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มีผู้เสียหายอีกหลายรายเลยคุณผู้ชมที่ถูกในตายผู้ต้องหาคนนี้หลอกเงินไป
หลอกรถจักรยานยนต์ไปขายเขาออกมาแสดงตัวนะคะ
แล้วก็ออกมาเปิดเผยพฤติการโกงและหลอกเงินของชาวบ้าน
มีคนนึงค่ะชื่อว่าในเอนามสมมุตินะคะ
อายุสี่สิบเป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรี
เขาเล่าให้คุณพัชรวรินฟังแบบนี้นะเมื่อปลายปีที่แล้วปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
รู้จักกับในตายผ่านเพื่อนในตายเนี่ยออกอุบาย
เอารถกระบะไปจำนำกับนายเอห้าหมื่นบาท
แต่ไม่ทำสัญญากู้ยืมเงินไม่ทำสัญญาจำนำรถ
ในเอก็เชื่อใจ ในตายก็บอกว่าเดี๋ยวจ่ายดอกเบี้ยให้
จ่ายเงินต้นด้วยเชื่อใจเพราะว่าก็ในตายก็มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง
เป็นผู้รับเหมาก็น่าจะมีเงิน ต่อมาค่ะในตาย
จ่ายดอกเบี้ยให้แต่จ่ายแค่ดอกเบี้ยและจ่ายแค่เดือนเดียว
จากนั้นเนี่ยในตายพาตำรวจมาหาในเอเฉยเลย
แล้วบอกว่าในเออะเอารถของในตายไปเพราะรถกระบะคันที่เอามาจำนำ
เป็นชื่อของพ่อในตายอืมแล้วมาอ้างว่าในเอเอารถไปครอบครอง
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจจับในเอนะในเองงเลยครับก็ในตาย
เอารถมาจำนำได้เงินไปตั้งห้าหมื่นก็เลยคาดว่าในตาย
น่าจะออกอุบายในลักษณะแบบนี้เพื่อบ่ายเบี่ยงไม่คืนเงินห้าหมื่นพร้อมดอกเบี้ย
ในเอผู้เสียหายคนนี้ก็เลยบอกว่าพลาดไปแล้วจริงที่ไปไว้ใจ
ก็เลยสุดท้ายคืนรถกระบะให้ในตายไปนะคะเงินให้ไปห้าหมื่นอะ
ไม่ได้คืนด้วยแล้วก็คืนรถในตายไปเลยอ่า
แล้วก็มาสืบรู้ว่าในตายเคยมีคดีช่อโกงที่สอนอธรรมศาลา
ในเอนามสมมุติคนนี้ยืนยันว่าในตายเนี่ยน่ากลัวจริงๆเป็นคนพูดจาดีหวานล้อมเก่ง
คนก็เลยเชื่อใจง่ายค่ะ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าในต่ายก็จะแสดงพฤติกรรมโจรออกมานะครับ
ว่าเฮ้ยรถนี่มันรถผมนะ ไหนล่ะหลักฐานที่ที่คุณ ว่าว่าเป็นรถคุณคุณรับจำนำไว้
ผมไม่ได้เขียนใบไว้ไง ว่าเอออะไรอย่างนี้ผมไว้ใจมันใช่ไหมฮะ
เขาไว้ใจมันแล้วมันก็แสดงพฤติกรรมโจรออกมาผมก็ขับรถออกไปเลย
เขารถไปเขากระโดดขึ้นกระบะขึ้นหลังกระบะแล้วเขาก็โทรหาตำรวจ
ตำรวจก็มาล้อมผมแล้วก็บอกให้จอดบอกว่าเดี๋ยวคุยกันที่โรงพักหน่อย
คุยกันได้เคลียร์กันได้นะพี่ไม่มีอะไรหรอกนะสักพักหนึ่งตำรวจก็ขอคืนรถคันนี้ให้กับ ทางเจ้าของไป
เพราะว่ารถเป็นชื่อพ่อเขาแล้วผมก็สูดเงินตรงนี้ไปเลย
ผมก็หน้ามืดเลยผมก็รู้สึกว่ามันเลวมากเลยมันทำอย่างนี้ได้ไง
แล้วผมก็หน้ามืดไม่รู้จะทำไงต่อตำรวจก็แลบอกว่าพี่จะแจ้งป่ะล่ะ
ถ้าพี่จะแจ้งเขาก็แจ้งพี่กลับได้ด้วยนะเพราะพี่ขับรถเขาลบหนีอะอะไรอย่างเงี้ยตำรวจบอกโอ้โหพูดอย่างงี้ผมก็เสีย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
ก่อเหตุเอาไว้ต้องบอกว่าน่ากลัวจริงเหมือนที่มีคนเขาบอกนะฮะ
ในเชิงทวงเงินนะที่เราไปตรวจสอบดูนะครับ
เอาไปขายให้นะแต่ว่าชื่อผู้ครอบครองเนี่ย คือนางสาวสุนันทาแสนรัก
แฟนนุ่มของนางสาวสุนันทาให้ข้อมูลบอกว่ารู้จักกับในตายผ่านญาติ
ตอนนั้นเขาไม่ต้องการผ่อนจักรยานยนต์คันนี้ต่อแล้ว
ในตายบอกว่าเดี๋ยวผ่อนต่อให้นะ ก็ให้จักรยานยนต์ให้นายตายไปผ่อนต่อเลย
งวดละ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ในตายผ่อนเดือนเดียวแล้วไม่ผ่อนอีกเลยครับท่านผู้ชมครับ
พอถามไปก็บอกว่าไม่รู้ว่ารถอยู่ที่ไหนแล้ว
ก็เลยคาดว่าในตายเนี่ยอาจจะเอารถไปขายท่อตลาดแบบขายเถื่อนไปแล้ว
แล้วปัญหาก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นชื่อของแฟนของเขาไง อ่า ค่ะ
ก็กลายเป็นว่ารถไม่อยู่รถหายไปแล้ว
แต่แฟนของเขาที่เป็นชื่อเจ้าของรถจักรยานยนต์ยังต้องผ่อนรถกับไฟแนนซ์อยู่
เดือดร้อนเลยครับตอนนี้พอเห็นในตายถูกจับได้
กำลังรวบรวมผู้เสียหายอีกสามสี่รายที่ถูกในตายหลอกเงินเหมือนกัน
หรือว่าหลอกขายรถอะไรแบบนี้ลักษณะแบบนี้มีอีกหลายคน
เดี๋ยวจะไปแจ้งความกันที่สพนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมในวันพรุ่งนี้
ทีนี้ค่ะศพของนางดวงกมลเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ส่งไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ทางครอบครัวก็เดินทางไปตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเทียบเคียงว่าใช่นางดวงกมลหรือเปล่า
แต่ว่าลูกสาวและลูกชายตอนไปเห็นศพโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจแล้วก็บอกเลยว่าจำได้
นี่นางดวงกมลแม่ของเขาแน่จำกางเกงได้ทำจำทุกอย่างได้ที่อยู่ที่บริเวณรอบศพนะคะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะต้องรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ภายในสามวัน
ถ้าตรงกันก็จะมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ครอบครัวของผู้ตายยังไม่พร้อมให้ข้อมูลอะไรนะคะ
เพราะว่าเห็นว่าข่าวที่นำเสนอไปบางอย่างอาจจะไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมด

โดยเฉพาะที่ผู้ตายเองถูกมองว่าไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
กับผู้ต้องหาจนถูกฆาตกรรมหรือเปล่า

ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
คุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

แล้วก็หนักขึ้นจนถึงฆ่าเขาเลย อืม

ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนตายเขาด้วยนะครับ